ดูอะไรที่มันสนุกสนานในโลกโซเชียลกันหน่อย
เขาบอกว่าเรื่องราวของการหลอกหลอกหลอก ผีหลอกหรือเปล่า
ผีหลอกเนี่ยไม่น่ากลัว จริงๆ ไม่น่ากลัวเท่ากับคนหลอก คนเนี่ยหลอก น่ากลัวคุณคุณไม่กลัวผีหลอกเหรอ ฮะ

ดีหลอกสารพัดหลอกกระทั่งหมี จริงๆ ไปดูครับ ฮะ คนหลอกหมี เดี๋ยวนะ

ไม่เคยเห็นหมีตกใจครับ

คุณเคยเห็นหมีตกใจไหม หมีช็อก

อันนี้เป็นที่มาของคำว่าหมีสะดุ้งแล้ว

โอ้ยคนนะคนหลอกได้แม้กระทั่งหมีจริงอะ

ตัวไร พอแล้วพอแล้ว สงสารหมี หมีจะเป็นโรคหัวใจไหมเนี่ยคุณ นั่นน่ะสิ มัน
ช็อกกระตุก แรง มากเลยนะ โอ้ โห ถ้าหมีพูดได้หมีจะเฮ้ยตัวไร ทำไมไม่เหมือนเรา เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกอะเกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่
ไม่เคยไม่เคยเห็นหมีตกใจ
แล้วเขาไม่เคยคิดว่าคนจะทำกับหมีได้ขนาดนี้

เรื่องราวสนุกน่ารักในโลกโซเชียลยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณเชื่อไหมว่าสุนัขที่คุณเลี้ยงเนี่ย
พอเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับคนถูกไหม

แต่คุณเชื่อไหมว่าอยู่กับคนมากสุนัขพูดภาษาคนได้นะ

ไม่จริงอะไปดูพูดได้จริง

เอาลูกอม
แม่ แม่ จะเอา ลูกอมอะไร จะเอาอะไร

คือพอมีภาษาขึ้นไปด้วยเนี่ยนะ

ใช่เหรอจะเอาลูกอมจริงอะค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะที่มีชื่อว่าคุณรุ่งทองชูเบาดิน

เป็นสุนัขพันธ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ ครับ
น้องเขาเป็นไซบีเรียนหัดกินเพราะว่ากำลังจะหัดกินลูกอม

กำลังจะกินลูกอมไงแต่คุณแม่ไม่ให้เพราะว่ายังพูดไม่ชัด
ชื่อพันธุ์อะไรนะอีกที ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนหัดกิน เออหัดกินลูกอม
กำลังฝึกขอคุณแม่อยู่ว่าแม่จะเอาลูกอม

น้องใบตอง เอาจริงนะผมเชื่อว่าเจ้าไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนี้ค่ะ อืม
พอมีคลิปนี้ออกไปมันโด่งดังใช่ไหม
โด่งดังน้องวอ ก้า พอมัน พูดภาษาคนได้ทีนี้แหละ
เพื่อนบงเพื่อนบ้านมาเลยจุดทูบยกมือไหว้
ถูถูขอลงขอเลขแน่
พอจะมีสามสีเขียวเหลืองแดง
มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากผมบอกเลย
ไม่เคยเห็น สุนัขพูดได้ใช่ไหม
มันพูดมันเห่าหอนคล้ายกับภาษาคน
เวลามันแบบเห่าอะอันนี้เขาเรียกอะไรอะ
เห่าหรือหอนหรือพูดหรือบอกหรืออะไร

ถ้าเกิดว่าหลายคนที่เลี้ยงก็จะรู้ว่า
มันเป็นพันธุ์ที่พูดมาก
ชอบพูดตามคนแล้วก็เสียงจะคล้ายกับสำเนียงของคน
คาดว่าน่าจะเรียนแบบพฤติกรรมของคนมา
ยิ่งแบบว่าอยู่กับคนเยอะใช่ไหม
ก็จะเรียนแบบพฤติกรรมให้คิดว่าตัวเองเป็นเพื่อนกับเรา
บางทีคนยังไปเรียนแบบพฤติกรรมอย่างนั้นเลย
อย่างเวลาคุณชนะนอนคุณนอนหงายแล้วทำอย่างนี้ป่ะ?

จะบ้าเหรอ ผมไม่ใช่ เมาคลีลูกหมาป่า

นะเจ้าไซบีเลียนฮัสกี้ตัวนี้คิดไปคิดมา
ถ้าเกิดว่าเจอกับไอ้พวกขายไอ้ตรงไอติม
คุณแม่เรียกไม่ทัน เออ
จะกินลูกชิ้น จะกินไอติม
รถไอติมมาไอติม
เจ้าของนะรถที่เขาผ่านไปผ่านมาที่เขาขาย
มีขับหนีกันบ้างเจอหมาพูดภาษาคนได้
ใจอะเนาะแต่ก็น่ารักดีนะคะเป็นคลิปน่ารักที่รวบรวมมาให้ดูกันว่า
แหมธาตุหมาอย่างเราเนี่ยต้องยอมนะว่าน้องหมาเนี่ยเดี๋ยวนี้พัฒนาการมีสูงมาก
ไม่ใช่แค่นกนะที่พูดได้หมาก็พูดได้